แรกวันนี้ไปดูที่ความเสียหายของภูกระดึงกันก่อน
คุณผู้ชมหลายท่านที่เคยไปคงจะแบบเสียใจอะ

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเหนืออีสานมันยังเย็นอยู่นิดนึงไง
ต้องแล้วความสวยงามของภูกระดึงเนี่ยมันสวยมาก
กว่าจะเดินขึ้นไปเนี่ยห้าหกชั่วโมงไปเห็นแล้วมันก็ชื่นใจ

แต่ภาพที่เห็นล่าสุดคือมันเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมา

ไม่ใช่แค่คนที่เสียใจสัตว์ป่าก็ทุกข์ทรมาน

ไปดูคลิปที่จะมีกวางนะเขาหนีไฟป่าออกมาคุณผู้ชม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมดูคลิปนี้สิฮะ

คือต้องบอกว่าภูกระดึงเนี่ยกวางเขาเยอะ

ข้างบนเนี่ยนะฮะเนี่ยมันก็วิ่งหนีตาย
ไฟที่มันไหม้แล้วก็กำลังจะเริ่มเริ่มมอดแต่มันก็

เป็นคลิปนาทีชีวิตที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะชื่อว่านารนานารนานะฮะ
ได้แชร์คลิปวิดีโอกวางหนีตายจากไฟป่าที่ลุกลามบนยอด
มาอยู่ที่ต้นไม้โชคดีนะครับเจ้าหน้าที่ไปเห็นแล้วก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
นะสำหรับสัตว์ป่าก็จะมีเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
หรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่นะครับ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยนะครับทางด้านของนายสมบัติ
พิมพ์ประสิทธิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงก็บอก
ว่าความคืบหน้าเหตุไฟป่าที่ภูกระดึงที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะไฟลุกไหม้ที่บริเวณยอดภูในพื้นที่ป่าสนเป็นบริเวณกว้าง นะฮะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่มีลูกหาบนะฮะแล้วก็คนที่อยู่ตามร้านค้าตาม ซัมต่างๆเนี่ยไปช่วยกันดับดับเพลิงดับไฟป่าแต่ว่ามันลุกไหม้ค่อนข้างจะรวดเร็วเพราะว่ากระแสลมมันแรงแล้วช่วงนี้ใบไม้มันแห้งเยอะพอกระแสลมบวกกับใบไม้แห้งโอ้โหไฟไหม้กันเร็วมาค่ะกทีเดียวนะครับนะก็ต้องมีการทำแนวกันไฟแล้วก็ชิงเผาให้มันอยู่ในวงจำกัดตลอดทั้งคืนกันก่อนควันมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
มันเหมือนเป็นกลุ่มควันแบบนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะฮะส่วนที่มีการไลฟ์สดของนักท่องเที่ยวว่าสาเหตุเกิดจากก้นบุรีที่มีคนไปทิ้งเอาไว้เนี้ยนะจากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุนั้นไม่ได้มาจากก้นบุรีของนักท่องเที่ยวแต่ว่ามีชาวบ้านไปหาของป่าค่ะแล้วชาวบ้านนั้นไปจุดไฟทิ้งเอาไว้จนมั
ปกติ นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจุดไหนเสี่ยงต้องฟังเขาอย่าเข้าไปหลีกเลี่ยงด้วยนะ
นะแล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็ยังคงพักแรมอยู่นะก็มีการรวมกันจัดเสบียงอาหารน้ำดื่มมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
นะที่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้กับไฟป่าตลอดทั้งวันทั้งคืนทีเดียวนะครับ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเองค่ะ
มีเหตุไฟเหมือนกันนะคะไฟป่านี่แหละเจ้าหน้าที่ดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทอง
ได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลนครเมืองพิศนุโลกแล้วก็รถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพค่ะ
ดับไฟป่าแต่มันเป็นป่าย่านะคะอยู่ติดกับบ้านเรือนประชาชนพื้นที่บริเวณหมู่หก
บ้านป่าตำบลท่าทอง สภาพที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชม ท้องฟ้าเป็นสีแดงจากเปลวไฟเลยนะคะ
ไฟเนี่ยมันไหม้ป่าย่าพื้นที่กว่ายี่สิบไร่เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังกันควบคุมเพลิงหลายด้านค่ะ
โดยเฉพาะตรงด้านที่ติดกับบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ปั๊มน้ำมันโอ้โหตรงนี้น่ากลัวมาก
คือบริเวณตรงนี้มันไปติดกับถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดพิศนุโลกนครสวรรค์
ยังมีห้างสรรพสินค้าอยู่ด้านหลังอีกคืออันตรายรอบด้านเลยนะคะ
สุดท้ายใช้เวลาไปกว่าสองชั่วโมงค่ะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้หมด
ชาวบ้านเชื่อเลยว่าสาเหตุของไฟไหม้ป่าหญ้าครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีคนมาแอบจุดไฟเผาหญ้า
แล้วย่าแห้งอะค่ะ รู้ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นเชื้อเพลิง อืม ครับ
มันก็ลามไปเรื่อยเลยค่ะทีนี้เพราะชาวบ้านเขาบอกนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นะ
ไม่เคยเกิดไฟไหม้มาก่อนเลยนี่ครั้งแรกเพราะฉะนั้นคนแน่เลย
เขาก็เลยคาดการณ์กันแบบนั้นก็เคราะห์ดีอะค่ะเจ้าหน้าที่เขามาช่วยกันทัน
แต่ดูสิมันไปวงกว้างมากเลยนะคะตามแนวเลยอะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ป่าถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ย ครับ
มนุษย์ซะส่วนใหญ่ค่ะ เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งเผาขยะ อืม
เผาต่อสั่งข้าวข้างทางหรือแม้กระทั่งการทิ้งก้นบุหรี่
เพราะฉะนั้นขอเตือนนะคะไปยังทุกคนเลย
เพิ่มความระมัดระวังเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าแบบนี้
คุณอาจจะคิดว่าก้นบุหรี่แค่มวลเดียวนิดเดียว ไม่ไหม้

แต่เวลามันไหม้คุณดูความเสียหายนะคะ
มันลุกลามจนตัวคุณเองก็ควบคุมไม่ได้แล้วมันเสียหายเยอะมาก
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะคะถ้าไปพบเห็นไฟป่าหรือไฟไหม้ข้างทางที่ไหนก็ตาม
สามารถโทรแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่าในพื้นที่
หรือจะโทรเข้าสายด่วน หนึ่งสามหกสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เพราะสุดท้ายที่มันตามมาเนี่ยคืออะไรฝุ่นควัน

ใช่ค่ะช่วยกันเป็นหูเป็นตากันด้วยนะ